ใครมีบ้านอยู่ใกล้กับรางรถไฟบ้างคะ
อันตรายมากนะคะต้องบอกเลย

แต่ว่าบางครั้งบางคราวมันอยู่ใกล้กันจนมันชิน

ลาดสายตาจากลูกแป๊บเดียว
น้องเดินออกจากบ้านไปโดนรถไฟชนเสียชีวิตค่ะ

ผ่านชุมชนหลังวัดสังกษีที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ตำรวจสพเมืองชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถไฟชนเด็กเสียชีวิต
ก็ลงพื้นที่พร้อมกับกู้ภัยไตรคุณธรรม
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ

พบพ่อและแม่รวมถึงคนในครอบครัวของน้องวัยสามขวบนะคะ
ร้องไห้แทบจะขาดใจอะค่ะ
หลังจากเห็นร่างของน้องนอนเสียชีวิตในสภาพ
มีแผลที่หน้าผากแล้วแขนขาก็หัก
ใกล้กันมีรถไฟขบวนที่ สี่สองศูนย์สี่ บรรทุกน้ำมันจอดอยู่นะคะ
มีนายบดินวิชัยเป็นพนักงานขับรถไฟรอให้การกับตำรวจ

เพื่อป้องกันไม่ให้การสัญจรบนรางนั้นติดขัด
เจ้าหน้าที่ก็เลยบันทึกข้อมูลส่วนตัวแล้วปล่อยให้คนขับรถไฟเข้ากรุงเทพไปก่อน
แล้วเดี๋ยวจะประสานให้เข้าพบเจ้าหน้าที่ให้ปากคำอีกครั้ง
แม่ของเด็กนะคะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ทั้งน้ำตาของพ่อนี่คือซุดลงไปเลยอะ
แม่บอกว่า ลูกชายเนี่ยมีอาการออทิสติกเทียม
ก่อนเกิดเหตุเธอให้ลูกรออยู่ข้างนอกเพราะเธอไปเข้าห้องน้ำ
มันไม่ถึงสามนาทีเดี๋ยวเมื่อกี้แม่พูดไม่ถึงสามนาทีเลย แป๊บเดียวเอง
ออกมาไม่เจอลูกแล้วอะวิ่งหารอบบ้านก็ไม่เจอ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาก็ไม่เจอจนมีคนบอกว่า
ลูกโดนรถไฟชนตายค่ะ
กี่นาที หนูเยี่ยวไม่ถึงสามนาทีได้
วันนี้นะคะครอบครัวก็รับร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหนองใยหมากที่อำเภอกเกาะจันทร์ค่ะ

ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นรางรถไฟคู่
จากจุดเกิดเหตุรางรถไฟคู่ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ

เราก็ลองเดินไปที่บ้านของน้องอะค่ะ
มันห่างไปห้าร้อยเมตรเลยนะคิง
สำหรับเด็กสามขวบห้าร้อยเมตรเนี่ย

เขาบอกว่าสภาพบ้านของน้องเองก็ค่อนข้างที่จะซุดโทรมนะคะ
เบื้องต้นครอบครัวก็ไม่ค่อยมีสตางค์อะค่ะ

พ่อทำงานรับจ้างส่วนคุณแม่ก็เลี้ยงลูก

มีย่ารกปกคลุมรถยนต์สัญจรไม่ได้ค่ะ
ยกเว้นมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของครอบครัวน้องนี่แหละ
คือคิดว่าน้องอะคงจะคุ้นเคยกับเส้นทางนี้ไง

ที่เดินออกไปอาจจะต้องการออกไปหาพ่อที่ทำงานอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วมันมีรางรถไฟกั้น
สุดท้ายก็เลยถูกรถไฟชนค่ะ

มันก็เลยไกลออกไปตั้งห้าร้อยเมตรอะนะคะ

แล้วก็เศร้าใจกับครอบครัวจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าของพื้นที่ที่พ่อแม่เด็กไปเช่าที่ดินสร้างบ้านอยู่เนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นน้องเดินเล่นอยู่ในพื้นที่เป็นประจำ
จริงน้องเคยเดินออกถนนใหญ่ด้วยนะ

ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของน้องนะคะก็คือ

แต่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือหน่อย
เพราะครอบครัวเองก็มีฐานะยากจนนะคะ
ส่วนแม่บอกว่า แม่ขอโทษ
รู้ว่าน้องจะไปถึงนู่นด้วยเพราะน้องไม่เคยไปสักครั้งเลยไม่เคยเดินถึงไกลกว่าจะผ่านไปถึงนู่นอะทั้งขอบบ่อทั้งหนามทั้งอะไร ใช่แล้วมันมืดด้วย

ก็คือนายบดินมาสอบปากคำอีกครั้งนะคะ

เพราะว่ามันจะกระทบกับเส้นทางเดินรถไฟค่ะ

เรื่องต้นยังไม่มีรายงานว่าพนักงานขับรถไฟ
หรือว่าการทางแห่งรถไฟจะมีความช่วยเหลือกับครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไง
หลายคนบอกแบบนั้นนะคะก็เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบกันก่อน